ก็ไม่แน่ใจว่าเกิดจากการมองหน้ากันหรือเปล่า
แค่เปิดเทอมวันแรกก็ยกพวกตีกันแล้วนะครับ
ช่างกลแถวปากน้ำสมุทรปราการ
ทั้งปืนทั้งมีดมาครบ
เปิดเทอมวันเดียวบาดเจ็บไปแล้วหนึ่งคนครับ
ไปดูคลิปที่ชาวบ้านบนรถเมย์เขาถ่ายเอาไว้ได้

ไม่รู้อัดอั้นหรือยังไงมันปิดเทอมนาน
หรือว่าเปิดเทอมมาโรงเรียนปุ๊บเอาปะกันพอดี

ชูปืนขึ้นแบบไม่เกรงกลัวอะไรเลยอะ
เป็นคลิปสั้นที่คนบนรถเมย์เขาถ่ายเอาไว้นะ
ช่างกลสองกลุ่มแบ่งฝ่ายตีกัน

ผู้โพสต์ก็บอกว่าหลังจากโรงเรียนปิดภาคเรียนไปเกือบสองเดือน
เมื่อวานนี้หลายโรงเรียนเริ่มเปิดภาคเรียนวันแรก
พี่น้องประชาชนก็ได้พบเจอกับภาพเก่าเดิมกลับมา
ก็มีกลุ่มผู้กล้าใช้ว่ากลุ่มผู้กล้านะกลุ่มผู้กล้า
วิ่งไล่กวดกันเอามีดมาไล่ฟันเอาปืนมาไล่ยิงกันตามท้องถนน
เฮ้อลูกฉันเป็นคนดีนะครับ
อันนี้คนโพสต์เขาโพสต์เอาไว้นะลูกที่เป็นคนดี

จุดเกิดเหตุในคลิปเนี่ยอยู่ที่บริเวณถนนสุขุมวิทย์
บริเวณหน้าช้างสามเสียนนะครับ อำเภอเมืองสมุทรประการนะฮะ
มีนักเรียนช่างกลอายุสักประมาณสิบแปดปีแล้วครับบาดเจ็บถูกยิงที่ขาหนึ่งคน
หลังเกิดเหตุตำรวจโรงพักเมืองสมุทรประการก็ตามจับเด็กช่างกลมาได้หกคน
อายุ สิบหกถึงสิบเก้า ปี อายุแค่นี้แหละครับ
อยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในชุมชนสี่ไร่อำเภอเมืองสมุทรประการ
ไปตรวจค้นในบ้านโอ้โหไปเจอปืนปากกานั่งกันหน้าสลอนเลย
ไม่ไปเรียนนะเปิดเทอมแต่หลบหนีมาอยู่บ้านหลังนี้
ไปเจอปืนปากกาปืนบีบีกันดัดแปลงระเบิดขวดระเบิดปิงปอง
มีดอีกหกเล่มครบเลยครับแล้วก็สารภาพก่อเหตุจริง
เพราะว่าก็เป็นคู่อริกันสุดท้ายก็โดนจับกลุ่มตัวไป
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป เปิดเทอมวันแรกก็โดนซะแล้วนะครับ